ที่อื่นเนี่ยเวลาไฟไหม้เขาตกอกตกใจกัน
อยากให้ดูเรื่องนี้หน่อยที่อุดรธานีค่ะ
คือไฟเนี่ยไหม้บ้าน
ระแวกนั้นรวมถึงเจ้าหน้าที่นักดับเพลิง
โอ้โหชุนละมุนกันค่ะช่วยกันดับไฟ
แต่เจ้าของบ้านเนี่ยอยู่ท่านี้ค่ะ
นี่คือเจ้าของบ้านบ้านหลังที่ไฟไหม้อยู่นี่แหละค่ะ

หลังนี้เลย คือนอน เอกต้องเรียกว่าเอกเขนกสบายใจเลยค่ะ โอ้โห ชิล
คือผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาต้องบอกว่ามีอาการหูตึงนะคะ
คือพูดไม่ค่อยได้ยินก็อยู่กับหมาตัวหนึ่งนะคะ
นี่คือภาพด้านนอกที่ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครอุดรธานี
เข้าไปสกัดไฟที่ลุกไหม้ค่ะ
เศษวัสดุเหลือใช้และกองขยะหน้าบ้านซึ่งมันมีเยอะมาก
อันนี้เป็นต้นเพลิงซึ่งกลัวว่าจะขยายวงกว้างแล้วไปติดบ้านอื่น
นะคะเพราะว่าตรงนี้เป็นชุมชนในซอยโนนพิบูลหนึ่งที่เทศบาลนครอุดรธานี
ชาวบ้านก็แตกตื่นช่วยกันดับไฟเจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันดับไฟเนี่ยเห็นไหมคะ
คือมันเยอะมากมันลามได้แต่ปรากฏว่าเจ้าของบ้าน
นายรุธอายุหกสิบสามปีอยู่ท่านี้ค่ะ
นอนไขว่ห้างเอกเขนกแล้วเปิดวิทยุด้วยนะคะ
เปิดฟังเพลงอยู่บนแคร่หน้าบ้าน

แต่ไอ้ที่เขากลหนกันหน้าบ้านไม่ได้ยิน

อาจจะได้ยินแผลวแววไม่รู้เนี่ยค่ะ

ยังแบบเกาหูแกรกเลยนะคะ
จุดไฟเผาขยะเองแหละอยากให้บ้านสะอาด
แต่ไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้วค่ะ เขาบ้านให้ยัง เรียกเผาเผาขยะได้ซื้อครับ นั่นละเผาให้นั้นเผาเราคือมาเบิก ว่ามันใกล้บ้านเรือนเขาเด้ โอ้ครับครับครับเผา ครับครับครับขอบคุณหลาย
ให้หยังล่ะพ่อเผาให้หยัง เผาเผาให้มันสะอาดซื่อๆนี่แหละครับ ฮะ มันเผาบ่ได้นะครับ ที่บอกให้ เออครับ พอเมาบ่นี่ บ่บ่

คือต้องเห็นกับตาว่ามันไปถึงไหน
แล้วมันดับถ้าดับเนี่ยมันดับแล้วหรือเปล่า
เพราะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหอันตรายจริงนะคะ
อยู่คนเดียวค่ะนะคะอยู่คนเดียวค่ะในรุ๊ดเนี่ยนะคะ
เพราะว่าภรรยาเสียชีวิตไปประมาณสิบปีแล้ว
มีลูกสาวสองคนก็อยู่อีกที่หนึ่งนะคะ
อุดรธานีคนหนึ่งอีกคนนึงอยู่ที่เลย
ก็อยากจะให้ลูกสาวมาเยี่ยมบ่อย
มาสัปดาห์ละครั้งก็ยังดีทุกวันนี้ก็อยู่กับสุนัขนะคะ
ทางสายตรวจประชาชนเขตงานเทพารักษ์สพเมืองอุดรธานี
บอกว่าเป็นอาสาสายตรวจมาห้าปีค่ะคุณพิเชษ
ทราบว่าเจ้าของบ้านอยู่คนเดียวไม่ค่อยสูงสิงกับใครด้วย
แล้วชอบดื่มเหล้าแต่ว่าก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครนะคะ
แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่เขาเผาขยะจำนวนมาก
ก็เลยว่ากล่าวตักเตือนไปว่าอย่าทำแบบนี้อีก
คือตอนไปคุยเขาก็ไม่รู้นะคะ
ก็ขอโทษขอโพยที่ทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนค่ะ